คุณผู้ชมเรามีบทเรียนสำหรับคนที่ชอบจอดรถแบบไม่มีมารยาท
มาฝากกันไปจอดขวางมันมีช่องจอดสามช่อง
ไปจอดขวางเขาแล้วก็เถียงว่าตัวเองไม่ผิด

แป๊บเดียวแต่บางทีมันก็ไม่ถูกต้อง
แล้วเขาได้บทเรียนอย่างสะสม

ไปดูคลิปต้นเรื่องคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อน

อืมทำไมพี่พูดยากจัง
เนี่ยอยากจะพูดใส่หูเขาดังพูดยากจริงนะ

เส้นสีเหลืองน่ะนั่นคือให้จอดลักษณะเหมือนคันสีขาวที่เขาจอดข้างค่ะ
แต่ที่แกจอดขวางก็คือหนึ่งคันเสียไปสามช่องว่างั้นเถอะ
แล้วมันก็ริมถนนมันก็อันตราย
เขาก็พยายามบีดแตรบอกว่าเฮ้ยขยับดีไหมอะไรแบบนี้
แกก็โมโหลงมาต่อว่าต่อขานเขาแบบนี้
เกือบอีกนิดเดียวคงมีการจะต่อยกันแล้วล่ะ
แต่โชคดีที่พี่เสื้อดำเขาใจเย็น

อยากจะให้เลื่อนเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยว่า
เขาบอกว่าเขาจอดแป๊บเดียวไม่ได้ขวางเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ชายคนขับรถเก่งเขาพยายามจะพูดหาพวก
แต่สุดท้ายคือไม่มีใครเข้าข้างเขา
เพราะเขาทำผิดนะแล้วก็เริ่มมีคนสนใจมุงดูมากขึ้น
สุดท้ายผู้ชายคนเสื้อเทาขับรถเก่งก็ออกไป

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หัวหินปากซอยหัวหินหกสิบแปดนะ
ผู้ชายเสื้อดำในคลิปเราไปคุยคือค่ะอ่า
คุณนายอัธวัฒน์สายสร้อยอายุสามสิบแปดปี
ธวัฒน์เป็นเจ้าของร้านซึ่งอยู่ตรงนั้นแหละ

ครั้งแรกเนี่ยเบาสั้นไม่ยอมขยับ

เท่านั้นแหละโอ้โหคนขับรถเก่งเสื้อเทาหัวร้อน

ภรรยาก็กลัวว่าจะมีเรื่องก็เลยถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนนะฮะ
เรื่องนี้ไม่ได้มีการแจ้งความเอาผิดแต่อย่างใด
แต่ว่าภรรยาเอาคลิปนี้ไปโพสต์บอกว่า

คำว่าจอดแป๊บเดียวถ้าทุกคนใช้คำนี้มันก็ไม่จบ
ษัทเลยอะใครจะจอดรถขวางอะไรแบบนี้ก็ระวังกันด้วยแล้วกัน หรือว่าถ้าสมมุติว่าไม่ทราบว่าตัวเองทำผิดมีคนไปตักเตือนก็ต้องยอมรับนะ